ดูผู้ชายคนนี้นะคะเขานั่งกุมขมับเครียดอยู่
น่าจะอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสองวัน
สุดท้ายเขาตัดสินใจได้ไปหาตำรวจค่ะ
แล้วบอกว่าผมฆ่าเมียตัวเองตายครับ
ตำรวจตกใจมากบอกเฮ้ยนี่พูดจริงหรือไม่จริง
บอกผมพูดจริงคุณตำรวจช่วยไปดูศพเมียผมด้วย

ตอนตำรวจเห็นสภาพนี่โอ้โห
ร่างนี่พลุนไปทั้งหมดสิบห้าแผลด้วยกัน
ตำรวจสพโพรงมะเดือนะคะนำตัวนายเกษม

ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ไปชี้จุดทิ้งศพนางสังวานภรรยาของตัวเองค่ะ
สภาพศพเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสองวันแล้ว
ร่างนี่ถูกแทงพลุนสิบห้าแผลนะคะ
ที่อกขวากับอกซ้ายรวมกันเนี่ยห้าแผล

น่องขวากับขาขวารวมกันเจ็ดแผล

แล้วก็ร่องรอยการลากร่างมาทิ้งไว้ในป่าอ้อยด้วย

โดยที่ไม่มีใครต้องไปแบบเค้นสอบถามใด

เพราะผมแค้นใจที่เมียมีคนอื่น
เมียผมไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งทางเฟซบุ๊ก

แต่จริงไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นนานถึงสองเดือน

พอผมรู้ว่าเมียกลับมาอยู่ที่ห้องเช่าที่ตำบลโพรงมะเดือ
ผมก็เลยโทรหาบอกจะเอาเงินห้าหมื่นบาทมาให้
พอไปไล่ดูกล้องวงจรปิดก็จริงตามเขาเล่าเลยค่ะ
ตีสามวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย
เห็นนางสังวานผู้ตายสวมชุดเสื้อคลุมสีแดงตัวเดียวกับที่พบ

มายืนรออยู่หน้าร้านค้าหน้าห้องเช่า
แล้วนายเกษมสามีก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด
นางสังวัลก็ขึ้นนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ออกไป
นี่ค่ะขี่มาแล้วเธอก็เดินไปที่รถแล้วก็ซ้อนท้ายออกไป
นายเกษมบอกว่าออกอุบายว่าจะพาเมียไปไหว้ผี
แล้วก็ขี่รถพาเข้าไปที่ป่าอ้อยจอดคุยกันแต่ทะเลาะกันรุนแรง
ก็เลยเอามีดที่พกมาเนี่ยกระหน่ำแทงเมียจนตาย
แล้วลากร่างเข้าไปทิ้งในป่าอ้อยขี่รถหนีไป
หลังจากนั้นก็ไปหาแม่หาพี่สาวแล้วสารภาพว่าฆ่าเมียตายไปแล้ว
แม่ก็เลยเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวถึงได้มาสารภาพความจริงกับตำรวจค่ะ
ใจมันเป็นแพร่มาต้องสองเดือนป้าแล้ว มันทนไม่ไหวอะ
มีแต่ความโกหกและหลอกลวงเรามันเป็นความแค้นอยู่ในใจ
แล้วสองเดือนนะฟ้าจะได้เจอได้พบกันนะคิดแล้วเหอะโทรไปบอกแฟนเขาว่า
เดี๋ยวจะเอาตังค์ที่อดีตสามีก่อนส่งรถ

ยิ่งฟังมันยิ่งลึกเข้าไปลึก
ไปไงช่วงนั้นมันเลือดขึ้นหน้า มันยั้งไม่อยู่อะ
เขาบอกมันทนไม่ไหวค่ะพี่อุ๋ย แต่จริงๆถ้าทนไม่ไหวจริงๆแนะนำให้ ครับ
ไม่ทนนะคะเดินออกมาเลยอะไม่อย่างนั้นอย่างเงี้ย
นาคตก็จบไปด้วยเลย ได้คุยกับลูกสาวของผู้ตายบอกแม่หายไปตั้งแต่สามทุ่มวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
พยายามโทรหาทั้งแม่โทรหาทั้งพ่อเลี้ยงก็ติดต่อใครไม่ได้เลยเป็นห่วงเลยไปแจ้งความที่สภ.โพรงมะเดื่อแล้วก็พยายามตามหา

ช่วงเย็นเนี่ยคนแถวห้องเช่าก็บอกว่า
เห็นตีสามแม่ออกไปกับพ่อเลี้ยง

พ่อเลี้ยงก็เลยขี่รถมาแจ้งตำรวจว่าตัวเองฆ่าแม่ไปแล้ว
โทรติดแต่ไม่ไม่รับ ก็คือเริ่มเริ่มแบบก็ใจไม่ดีแล้วแหละว่ากลัวเขาจะทำอะไร เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่
ดอยู่ตลอดเวลา ก็คือว่า ก็เลยตามหาดูก็ไม่มีจนได้เข้าแจ้งความ
ทางคดีนะคะตำรวจบอกว่านายเกษมคนก่อเหตุยังคงพูดวกไปวนมา
บอกว่าแทงภรรยาแล้วลากศพเข้าไปในป่าอ้อย
แต่ในที่เกิดเหตุมันไม่มีรอยเลือดนะคะ

เลยต้องรอสอบประคำอีกทีนึงว่าจริงแทงจากไหนยังไงกันแน่นะคะ
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ส่งร่างผู้เสียชีวิตส่งผ่าชนะสูตร
แล้วก็มอบญาติให้ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ